เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องต่อไปเป็นเรื่องฮือหาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
เรื่องนี้ค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดแท่นบันลังเนี่ย
ท่านบอกว่าท่านไปขุดพบลักษณะคล้ายคล้ายหิน ครับ
แต่หินนี้มันประหลาดตรงที่ว่าเวลามันโดนกับแสงกระทบแล้ว
มันจะเปลี่ยนสีได้ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันว่าเอ๊ะหรือนี่จะเป็นหินมงคลค่ะ
นี่ตอนนี้เราดูแบบนี้มันก็จะเอ๊ะยังไงงงเปลี่ยนสียังไงใช่ไหม
แต่นี่คือหินที่เขาว่าเป็นหินประหลาดที่พูดถึงนี่แหละค่ะ
ประหลาดนี้นะคะถูกพบอยู่ที่วัดแท่นบันลังอยู่ที่ตำบล
เหมือนลูกนิมิตรนะลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
หนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเส้นรอบวงประมาณสี่นิ้ว
ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยคุณดูนะท่านเจ้าอาวาสท่านถือก็อยู่ในมือประมาณเนี้ย ค่ะ
แต่ดูแล้วมันแปลกหูแปลกตาเหมือนกันว่าตกลงมันคืออะไรกันแน่ใช่ไหม
แต่ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่อย่างที่บอกว่าเวลามันไปกระทบกับแสง
โดนแสงทางด้านพระประหลัดสุรศักดิ์โชติวโรนะคะท่านเจ้าอาวาสท่านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่าน ฝัน เห็นปู่ฤาษีประจำศาลที่มีมาตั้งแต่สมัยก่อตั้งหมู่บ้านน่ะท่านฝันนะ ถ้ามองกับท้องฟ้าทะลุไหมครับ
โดยพ่อปู่ฤษีมาบอกว่าจะให้ของดีแต่พระคุณเจ้าต้องไปขุดเอานะไปขุดที่หน้าปราสาทแท่นบันลัง
พร้อมกับบอกด้วยว่าของสิ่งนี้เป็นของที่ปู่ดูแลรักษาอยู่แล้วเก็บไว้ให้
ท่านเคยฝันแบบนี้เมื่อสองปีที่แล้วซึ่งหลังจากที่ฝันผ่านไปสามวันท่านบอกว่าตัดสินใจยังไงดี
เอาจอบไปขุดดูสิหน้าประสาทแท่นบันลังไปขุดดูซิว่ามีอะไรอยู่ในนั้นไหม
พอขุดไปได้ประมาณหนึ่งเมตรก็ไม่พบอะไรเลยอะท่านบอกว่าไม่ไม่เจออะไรก็เลยอะ
กลบดินใส่หลุมคืนไป แต่ปรากฏว่าพอกำลังกลบได้เกือบเต็มหลุมอะค่ะ ครับ อ่า
ดันได้ยินเสียงจอบไปกระทบกับอะไรบางอย่าง ดัง เหมือนจอบกระทบหิน
ท่านก็เลยอะไหนตรงนี้ใช่ไหมแหวกแหวกดูขุดดู
พอหยิบขึ้นมาดูปรากฏว่าก็พบเป็นก้อนหินกลมสีดำก้อนนี้แหละคุณผู้ชม
ทั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรก็ได้มีการเดินทางมาตรวจสอบแล้วด้วย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าลักษณะของหินประหลาดลูกนี้นะ

ที่มีเกือบทุกประสาทนั่นแหละเขาจะฝังลูกนิมิตเอาไว้
แต่ที่นี่เขาบอกว่าอันนี้ดูก้อนน่าจะใหญ่กว่าทุกที่

เมื่อหินก้อนนี้อยู่ในที่ร่มจะดูเป็นหินธรรมดา
แต่พอโดนแสงไฟหรือแสงแดดอะไรแบบนี้
หินจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินทั้งก้อนเลย
เดี๋ยวอันนี้ทางกรมศิลปากรจะต้องมีการตรวจสอบว่า
มันคือหินชนิดไหนกันแน่มันคือหินอะไร
แต่ในส่วนของท่านเจ้าอาวาสเองท่านก็บอกว่า
ท่านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหินมงคลแบบเก่าแก่นะ
ตามที่ท่านฝันเอาไว้ว่าปู่ฤษีจะเอาของมงคลมาฝากไว้ให้
หากญาติโยมอยากจะมาดูท่านก็บอกว่ามามาขอดูที่วัดได้เลย
แต่เอาจริงท่านก็บอกไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องงมงาย
ให้ดูว่าเป็นหินมงคลเป็นของศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้
มากกว่าอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อกันไปนะ
แต่ก็เดี๋ยวตรวจสอบอีกครั้งนึงว่ามันเป็นหินอะไร
จริงแล้วหินตามธรรมชาติมันก็มีโอกาสนะที่อยู่ในที่มืด

พอมันเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนสีจากอุณหภูมิ เออ
ดิฉันเคยมีพวกหินมงคลที่เขาใส่ข้อมือกัน
ถ้าเกิดอากาศร้อนอุณหภูมิตัวเราร้อน
มันก็จะเปลี่ยนสีได้อย่างนี้

สมัยก่อนเขามีประมาณสักสองสามเส้น

นั่นคือกำไรหรือว่าเกาะแขนเสื้อ
ที่เป็นกำไรเขานี่ยันถึงหัวไหล่เลยนะ

เดินแขนตรงนี้